เอาตาตัวเองอะค่ะไปส่องระหว่างซี่ไม้สองซี่เขาเห็นว่ามีผู้หญิงสามคนนั่งอยู่บนเปลแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาแกว่งขาค่ะ จนสุดท้ายคุณกฤษตกใจเพราะ อ่า
ขาข้างหนึ่งอะค่ะมันกระเด็นหลุดออกไป อุ้ย พอหันไปก็คือไปสบตากับรูปหน้าศพของคุณยาย ไม่รู้คุณกิตคิดอะไรเขาก็ ครับ
มันกลายเป็นรูปของคนที่กำลังขมวดคิ้วแล้วก็ร้องไห้อยู่

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์
เดือนแห่งความรักกับสถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และในค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน

ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก

ก็เลยจัดหนักเรื่องความหลอน
ให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ชมกัน
แบบเต็มอิ่มครับกับทีมรักหลอน

นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
พร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าในค่ำคืนวันนี้ต้อนรับเดือนแห่งความรัก
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ทีนี้มาถึงเรื่องที่คุณเจนจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

เป็นของคนที่ชื่อกริดค่ะ
โอเคเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับ
เรื่องนี้เนี่ยเจนเพิ่งจะกลับไปถามคุณกฤษอีกครั้งนะคะ
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เจนอยู่มัธยมปลายค่ะ

เรื่องมันจะเกิดขึ้นที่ชุมชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเรื่องของคุณตากับคุณยายค่ะ
คุณตาเนี่ยชื่อคุณตาสมาน คุณยายชื่อคุณยายจงรักค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยคุณยายจงรักเท่าที่ฟังมาคือ

เป็นคนที่สวยเพียบพร้อมเป็นกุลสตรีค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าคนที่สวยเนี่ยก็จะต้องมีผู้ชายเข้ามาจีบเยอะมาก
แต่ว่าคุณยายจงรักเนี่ยเขาไม่ได้ไปกับผู้ชายคนไหนเป็นพิเศษนะคะ
เขาก็คุยไปเรื่อยซึ่งคุณพ่อเขาก็โอเคนะคะ
ก็อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยหาคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต

ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายจากชุมชนอื่นนะคะ
เขาก็เข้ามาพอเขาเข้ามาเนี่ย
ด้วยความที่ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นช่างไม้แต่เป็นคนที่ไม่ได้หน้าตาดีนะคะ
เป็นคนที่หน้าตาธรรมดารูปร่างก็ธรรมดาไม่โดดเด่น
แต่ปรากฏว่ามีวันหนึ่งที่ผู้ชายคนนั้นเขาได้โอกาสเข้าไปช่วยซ่อมบ้าน
ของคุณพ่อของคุณยายจงรัก
ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อตาเนี่ยชอบผู้ชายคนนี้มาก
แล้วสุดท้ายก็ได้แต่งงานกับคุณยายจงรักค่ะ
ซึ่งคุณตาคุณตาคนนั้นก็คือคุณตาสมานนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นคุณตาสมานกับคุณยายจงรัก
แต่ปรากฏว่าพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยคุณตาเขาเริ่มออกไลน์อะค่ะ
ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ ใช่ค่ะก็เป็นคนเจ้าชู้ถึงขั้นที่ว่า
ไปทำงานไม้ค่ะถ้าบ้านไหนมีผู้หญิงนะคะ
แกจะไม่กลับบ้านเลย แกจะไปค้างบ้านผู้หญิงคนนั้นเลย โอ้โห
หรือบางทีกลับมาบ้านมาหาคุณยายจงรักเนี่ยแต่พาผู้หญิงกลับมาด้วย

ใช่ค่ะซึ่งคุณยายด้วยความที่เขาเป็นคนสวยเขาก็รู้สึกยอมไม่ได้
พอเขายอมไม่ได้เนี่ยเขาก็พยายามจะหาทางทุกอย่าง
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่เอา
เขาก็ยังไปมากลับบ้านเหมือนคุณยายเป็นของตายอะค่ะ

เท่าที่ได้ยินมาคือคุณยายไปทำผงเสน่หยาแฝด

เท่านั้นไม่พอก็มีทาสีพึ่งมีใช้น้ำมันเสน่ห์
คือทำทุกอย่างเลยค่ะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผล
ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะว่าคุณตาเนี่ยเป็นคนที่มีอาคม
มีเบี้ยแก้มีวิธีป้องกัน
หรือเพราะว่าคนที่คุณยายไปหาค่ะเป็นคนหลอกลวง
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าคุณตาก็ไม่กลับมาค่ะ
คุณยายเขาก็อยู่แบบโดดเดี่ยวในบ้านคนเดียว
ซึ่งบ้านที่อยู่ก็คือเรือนหอที่คุณตาเป็นคนสร้างให้
แต่กลับกลายเป็นว่ามีแค่คนคนเดียวที่อยู่ก็คือคุณยาย
แล้วคุณตาเนี่ยทำแบบนี้หลายปีเลยนะคะ
ทำจนชาวบ้านเขาก็ว่าค่ะว่าคุณยายเนี่ย
จงรักนะแล้วเขาก็จงรักสมชื่อ
แต่คุณตาเนี่ยชื่อตาสมานแต่กลับทำให้ครอบครัวตัวเองแตกแยก
ครอบครัวคนอื่นก็แตกแยกคือคนโบราณเขาจะว่าว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็ว่าไปว่ามาแต่ตัวคุณยายเขาไม่สนใจเลยนะคะ
เขาก็รักแค่คุณตาจริงทั้งที่ตอนนั้นเขาก็ยังสวย
คือถ้าจะไปหาผู้ชายคนอื่น คุณกริจเขาก็บอกว่าแม่เขาเนี่ย
หัวกระดายไม่แห้งแน่นอน แต่ปรากฏว่าคุณยายก็ไม่ไป
พอคุณยายไม่ไปคุณยายเขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละค่ะจน
มีอยู่วันหนึ่งคุณตากลับมา แต่ว่ากลับมาด้วยหน้าที่เหมือนโดนต่อยมาค่ะ
หน้าเละมาเลยแล้วก็มาร้องไห้กับคุณยาย
พอร้องไห้เสร็จก็กอดผ้าถุงคุณยายแล้วก็บอกว่า
ต่อไปเนี้ยจะไม่ทำอีกแล้วครับก็เลยคิดว่าน่าจะไปโดนสามีของผู้หญิง
หรือใครแบบนั้นเขาอัดมาก็เลยยอมกลับมาบ้าน
พอกลับมาบ้านก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำสัญญาค่ะ
เขาก็สัญญากับคุณยายว่าจากนี้ไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
จะเป็นคนดีจะรักแต่คุณยายคนเดียว
ซึ่งคุณยายเขารอมานานแล้วเขาก็ดีใจมาก
พอดีใจมากเขาก็เลยโอเคที่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน
ปรากฏว่าคุณตาเขาก็ไม่ได้ออกไปสำเลเทเมาที่ไหนเลยนะคะ

คนโตเนี่ยก็คือคุณกริจที่เล่าให้เจนฟังเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนคนเล็กก็คือน้องชายอีกคนนึง
บ้านมันก็ขยับขยายเพิ่มขึ้นเรื่อย

จนวันที่คุณยายเสียค่ะ
คุณยายเนี่ยเสียแล้วประมาณสามวันมั้งคะ
ก็ทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงเคาะประตู

เป็นไม้ทั้งหลังใต้ถุนยกสูงขึ้นมา

ตอนแรกเคาะธรรมดาก็ไม่มีอะไร

คุณยายเขาจะขอแบบตาสมานอยู่ไหน

เหมือนพยายามจะถามหาแต่ตาค่ะ

จนกระทั่งเผาศพคุณยาย

ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนวันหนึ่งทุกคนเนี่ย

น้องของคุณกริจเขาก็ออกไปทำงาน

ขึ้นมาแล้วอาการป่วยของคุณตาเนี่ย

เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า
ป่วยเป็นอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่แปลก

แต่หลังนี่เหมือนปล่อยโฮออกมา

พอร้องไห้เสร็จก็จะพูดชื่อของคุณยาย

สมานขอโทษสมาน ขอโทษ อืมอืม

แต่ไปมาพอพูดชื่อจงรักเสร็จ
มีชื่อผู้หญิงคนอื่นโผล่มาด้วย

ละออ สมานขอโทษนะ
ละออแล้วแต่ละวันเนี่ย

แล้วก็จะเป็นชื่อที่คนในบ้านฟัง
แล้วก็จะรู้สึกว่าชื่อบางชื่อเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วชื่อมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
บางทีก็ซ้ำบ้างบางทีก็ไม่ซ้ำ

คุณตาคงจะอยู่ในช่วงสำนึกผิด

คือภรรยาของคุณกริจลูกของคุณกริจ

อยู่บ้านคนเดียวเขาก็นั่งรับมีดพระ

ผูกไว้กับเสาเขาก็นอน

เป็นเรือนไม้ที่ถ้าเกิดว่า
เป็นช่วงเย็นตะวันตกอะค่ะ
เงามันจะเหมือนทอดลงมา

เพราะฉะนั้นมันจะล่มลื่นมาก

เขาก็นอนนอนไปนอนมาก็เหมือน

มาจากบนหัวซึ่งก็คือเรือนของเขานั่นแหละค่ะ

ไม้มันลั่นเออแต่ก็คงจะปกติ
ไปไปมามันลั่นเป็นทางยาว

ไปทางขวาที่เป็นระเบียง
ซึ่งระเบียงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่คนจะเดินไป

เขาก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ถือมีดพระมาด้วย

คุณกิจเขาก็ค่อยเดินขึ้นไป

ใครมาบ้านผม ออกไปเดี๋ยวนี้

ก็ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นวิญญาณ

พอเดินขึ้นไปเสร็จเขาก็เดินผ่านหิ้ง
ที่วางรูปหน้าศพของคุณยายเอาไว้
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นลานโล่ง

คุณเกดเขาก็หันมองหน้าแม่เขา
แล้วเขาก็บอกว่าแม่มีโจรใช่ไหม

พอเดินไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นโถงทางเดินแล้วค่ะ
ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องนอนของคุณกริจ

คุณกิจเขาก็ได้ยินเสียงอยู่

เขาก็เลยเปิดประตูห้องนอนตัวเองเข้าไป
ซึ่งมันจะเป็นห้องที่มีหน้าต่างอยู่ที่ปลายสุด

แล้วครั้งนี้เสียงเหมือนจำนวนเพิ่มขึ้น
คุณกิจบอกว่าตอนแรกเดินเหมือนเหมือนเดินคนเดียวอะค่ะ

ห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องของคุณตากับคุณยายแล้ว

เขาก็เปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไรอีก
ทีนี้มีเสียงวิ่งมาจากหัวกระดายค่ะ

วิ่งตามเสียงไปก็คือเลี้ยวไปทางซ้าย

ทั้งที่ปกติทุกคนเขาจะปิดประตูเอาไว้

เขาก็เลยเดินเข้าไปแค่แง้มประตู

มีเสียงร้องไห้ดังออกมา
แล้วเป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิง

ตอนแรกเสียงมาก็เป็นเสียงฮือ

หลังก็กลายเป็นสองคนแล้วก็สามคน

เราก็หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน

เขาหาเจอแล้วว่าเสียงดังมาจากไหน

ลงไปที่พื้นแล้วด้วยความที่เป็นพื้นไม้

เขาก็เลยเหมือนเอาตาตัวเองค่ะ
ไปส่องระหว่างซี่ไม้สองซี่

เปรย์ที่เขานอนนะคะ
มันไกลอยู่มันแกว่งอยู่

ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปโผล่หัวที่หน้าต่าง
ปรากฏว่าพอโผล่หัวไปที่หน้าต่างเนี่ย

แล้วก็แกว่งขาไปมา

มันแปลกตรงที่ว่าเปย์เนี่ย

นั่งห้อยขาอยู่ที่เปรย์

มาทำอะไรที่บ้านผมออกไป

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาแกว่งขาค่ะ
แกว่งไปเรื่อยแรงขึ้นเรื่อย

เพราะว่าขาข้างหนึ่งมันกระเด็นหลุดออกไป

คุณกิจเขาก็ตกใจเขาก็เลยวิ่งออกมา

แต่เขาจำได้ว่าเป็นเสียงของคุณยาย
เหมือนคุณยายจะไม่ให้เขาลงไปจากเรือน

แม่แม่อยู่ไหนผมโดนผีหลอก ครับ

คุณกิตบอกว่ามันดังเข้าไปในหูเลยค่ะ

เหมือนหางตาของคุณกริจอะค่ะ
เขาก็เห็นเป็นประกายอะไรบางอย่าง

พอหันไปก็คือไปสบตากับรูปหน้าศพ

เขาก็ไปเอาเก้าอี้อะค่ะ
ยกมาแล้วก็วางอยู่หน้าหิ้ง

เพราะว่าเราจะเหยียบคุณกิจบอกว่าเหยียบขึ้นไปก้าวหนึ่ง

รู้เลยว่าเสียงเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกเลย

ดังเหมือนจะโดนกันแล้วอะค่ะ

ยังไงเขาก็จะขึ้นเหมือนอะไรดนใจอะค่ะ อืม

พอหัวพ้นหิ้งเท่านั้นแหละค่ะ

รูปหน้าศพที่เป็นภาพนิ่งอะค่ะ
มันกลายเป็นรูปของคนที่กำลังขมวดคิ้วแล้วก็ร้องไห้อยู่

แล้วคุณกิจก็เลยบอกว่าไอ้

มันคือน้ำตาจากศพหมาย

ไดปุ๊บเขาก็คิดในใจว่าลงไป
ก็เจอผีผู้หญิงสามตัวเข้าไปใน

มา พอทุกคนในบ้านกลับมาเขาก็เลยถาม
ว่าพี่กิจเป็นอะไร

เขาก็เหมือนไม่ได้สนใจ

อะไรเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็คือ

ชนนั้นนะคะ ทางข้างหน้าชุมชน
จะเป็นทางตรงเลย เวลารถมา

กับมีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วโดนรถ

บาดเจ็บบ้างแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

ว่า ชื่อเนี่ยจะ
คุ้นเหมือนชื่อที่คุณตาเคยพูด
ออกมา บางคนก็คือชื่อตรงเป๊ะ

จะเป็นวิญญาณของแม่เขาที่ตาม
ไปเอาคืนผู้หญิงที่มามีความสัมพันธ์
กับคุณตา หลังก็เลยมีการ
ตั้งศาลขึ้นที่หน้าชุมชนแล้ว

งเลย คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินอยู่

ดาแต่รถที่จริงควรจะตรง
ค่ะอยู่ๆก็หักเลี้ยวแล้วก็ชนผู้
หญิงคนนั้นอัดติดกับกำแพงเลย
เราไม่รู้ว่าด้วยความที่คนขับรถเขาไม่

มาถอยรถออกอะค่ะแต่กลายเป็นว่าผู้

แล้วมูลนิธิมาเนี่ยเขาบอกว่า

กระจุกและที่หนังหัวเนี่ยคือรู้

การดึงเขาก็เลยบอกว่า
ชาก ใช่ค่ะก็เลยกลัวว่า

ที่กระชากผู้หญิงคนนั้นมาอยู่
ในจุดที่พอดีกับรถมันชนหรือ
เปล่า ซึ่งเรื่องอันนี้ก็คือเกิด

มาก จนกระทั่งคุณตาเนี่ยเสียชีวิต
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยคุณตา
เขาสั่งเสียกับคุณกริจเอาไว้
ค่ะ จริงจะเรียกว่าสั่งเสียหรือ

บอกคุณกริจนะคะว่าที่พา
มันกลายเป็นรูปของคนที่กำลังขโมยคิ้วแล้วก็ร้องไห้อยู่
เอาไว้อะค่ะเขาไม่เคยทำได้เลยสัก
วันหนึ่งตอนที่สัญญาไปเนี่ยวันต่อ
มาเขาก็ไปหาผู้หญิงคนอื่นเลย โดยที่

โดนหลอกตอนที่มีชีวิตตลอดเลย

ได้แล้ว แต่จริงๆคือไม่ใช่เลย
แม้กระทั่งตอนที่มีลูกพอมีลูก
เนี่ยโอเคคุณตาเผาๆลงไป

เลยจนกระทั่งจะเสียชีวิต
นี่แหละค่ะ คุณตาเขาก็เสียใจ

หน้าศพของคุณยายเอาไว้ ครับ

หน้าศพถึงไปอยู่ในกอดของ
ตา คุณกริจเขาก็เลยบอกว่ามันมี

บ้านคนเดียวอีกแล้ว แล้วเขาก็

ครบรอบหรืออะไรสักอย่าง คุณกฤษ

ก็ไปเอารูปของคุณยายลงมาค่ะ

กรอบรูปของคุณยายอีกคุณตาเนี่ย
ไปกอดเอาไปนอนด้วยมาโรงพยาบาลก็คือ
เอากลับมาด้วยครับแล้วหลังหลัง

ยายร้องไห้หนักเสียง

เนี่ยอยู่ไม่ได้ ใช่ กลัว

ปรากฏว่าเสียงคุณยายร้องไห้
ค่ะก็ดังเหมือนเดิมแล้วก็มีเสียง
พูดสวนกลับมาว่าไปไม่ได้ไป
ไม่ได้ คุณกิจก็เลยรู้
ว่ามันเป็นเพราะ มี

กรอบรูป เสร็จแล้วก็มาถึง อืม
งานศพของคุณตา

กำแพง ตอนที่อยู่ที่งานศพ

มาหาคุณตาแล้วเขาก็เข้า

คุณนา คุณนาเขาก็ไปหา

ของคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะเจอซึ่งพูดไปพูด

จะเป็นคุณแม่ แต่คุณแม่เนี่ยเสีย ครับ
ไปแล้ว ถ้าอยากจะเจอ

บรรจุอัฐิ ซึ่งตรงนั้นอะ
มันจะมีรูปของคุณยายแปะอยู่ด้วย

ที่บอกว่าคุณยายเสียแล้ว ครับ

พอเห็นรูปครั้งแรกอะค่ะคุณนาไม่เคยเห็น
ยายมาก่อน คุณนาเขาก็ร้องไห้

งเขาก็เลยถามว่าเอ่อ
คุณเป็นอะไรกับแม่ผม คุณ
นาเขาก็เลยบอกว่ามีวันหนึ่ง

ตาแต่หาไม่เจอ
เจอผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นผู้

รัฐ ป้ารัฐเนี่ยมาหา
ตาเหมือนกัน แต่แต่

หน้าว่าคุณนาเลยบอกว่าอย่ามายุ่ง

ไม่เลิกยุ่งเขาจะทำของใส่
ตรงประเด็นมากก็บอกเลยว่าจะทำของใส่เอา
ให้ตายภายในเจ็ดวันเลย
แล้วตัวคุณนาเนี่ยเขาก็กลับบ้านไป

นค่ะคืนนั้นเขาก็กำลังจะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ครับ
บ้านของคุณนาเนี่ยเขาจะมีรั้วคุณนาเขา
ก็เปิดรั้วแล้วก็กลับเข้ามาเอา
มอเตอร์ไซค์จังหวะที่มองออกไปเนี่ยเขาเจอผู้
หญิงชะลาคนนึงยืนรออยู่
ที่ข้างหน้าบ้านแต่อยู่

ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรเขาก็เลยถาม

หนูจะไปทำงาน เขาก็ไม่ตอบ
อบคุณนาเขาก็เลยเดินไป

เข้าบ้านคือผู้หญิงคนนั้นมีแค่ครึ่งบน
ค่ะครึ่งล่างไม่มีแล้ว
แล้วจะพู

ก็ไม่ตอบคุณนาเขาก็กลัวค่ะ

มาทุกคืนคุณนาเขาก็เลยต้องลา
งานลาไปลามาก็เจ็ด

เนี่ยคุณอาหาคุณยายคนนั้น

ปกติเหมือนเดิมแต่ก็คือไม่ยุ่ง

เลย คุณอาเขาก็เลยบอกว่าพอ
มาเห็นรูปหน้าศพเนี่ยเขาถึงรู้

ไม่ใช่ของที่ป้ารัฐเนี่ยทำใส่
เขาแต่คือคุณยายที่เป็น

ขอบคุณคุณยายอะค่ะ แล้วสุด ครับ

ก็คือป้ารัฐเนี่ยแหละค่ะ

นะคะแต่ว่าหายไปเลย
ไม่ปรากฏตัวที่บ้านอีกคุณกริจ

รัฐเป็นคนที่มาบ้านคุณยาย

มาปุ๊บเจอคุณยายก็ถามว่าสามีอยู่
ไหนทั้งที่ไม่ใช่สามีป้ารัฐ

มาไล่ไล่บอกว่าอย่ามาทำ
ให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกได้ไหม
รัฐเขาก็สวนกลับมาบอกว่าทำไมล่ะ
แล้วก็ครอบครัวเดียวกัน คุณกิตเขาก็เลยเกลียด

รัฐเขาก็เลยไปไล่ทำของใส่ผู้หญิงคนอื่นด้วย

แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่คุณตาเขาพูดชื่อผู้หญิงออกมาค่ะ

แล้วใช่คุณตาหรือเปล่าที่เป็นคนพูดออกมา
มันก็ตีความไปได้หลายอย่างว่า
เอาจริงส่วนตัวผมนะ
คุณตารู้หรือเปล่าว่าป้ารัฐเป็นคนทำของใส่ทุกคน

แล้วคุณตาก็รู้ด้วยว่าที่คุณยายเสียค่ะ
เป็นเพราะป้ารัฐทำของใส่คุณยาย
นั่นไงนั่นคือสิ่งที่เขาต้องออกมาขอโทษ
ออกมาสารภาพออกมาสำนึกผิดอะ
เพราะเขารู้อยู่เต็มอกแล้วว่าป้ารัฐคนนี้
หนึ่งในกิ๊กของแก
เป็นคนที่ไล่ทำของใส่ทุกคน
เพราะฉะนั้นทุกคนที่โดนทำของใส่
วิญญาณก็วนเวียนไปไหนไม่ได้
ก็ต้องอยู่ในบริเวณนั้น

นี่มันเรื่องเริ่มจากคนคนเดียวเลยนะ

เป็นความไข้ความอยากได้ของคนคนเดียว

เฮ้ยอภัยฉันเถอะฉันสัญญา

และมันก็จบไม่สวย

แต่เรื่องแบบนี้ทุกเรื่องนะ

เฮ้ย โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากคุณเจน

คือคุณตาหลังจากที่เขารู้ว่า

เขาเจอผีผู้หญิงสามคนนั่นแหละค่ะ
ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเสียงเคาะห้องของคุณยายใช่ไหมคะ

แต่วันนั้นนะคะคุณตาพอเขารู้เสร็จ
เขาไปที่กำแพงที่บรรจุอัฐิของคุณยาย

ก็เลยคิดว่าพอสารภาพปุ๊บเนี่ย
คุณยายก็เลยเริ่มร้องไห้ตั้งแต่ตอนนั้น

เพราะว่าสามีไม่เคยทำตามสัญญา

เออแล้วคนที่สะกดวิญญาณคุณยายไว้

ว่าต่อให้คุณยายตาย

แต่หลังจากที่คุณตาเสียแล้ว
ก็คือเอานิมนต์พระมาทำพิธีเรียบร้อยค่ะ

เดือนแห่งความรักได้แบบ
สุดจริงครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
อย่างที่ผมบอกว่าว่าที่นักเล่าล้านวิว
วันนี้ก็มาทำให้เห็นแล้วนะครับว่า

คุณเจนก็ยังคงเป็นคุณเจน

ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

วัสดีค่ะ